ในเมื่อเรามีความรู้ความสามารถ เราสู้เอาตัวเองเนี่ยค่ะ ลงมาทำเลยสิ่งที่เราอยากจะให้ประเทศชาติดีขึ้น ตรงนี้แหละค่ะที่ให้พึ่งตัดสินใจเข้ามาทำการเมืองค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.พึ่งเกณิกาค่ะ ว่าที่ผู้สมัครสสสระบุรีเขตสามและเป็นทีมโฆษกพรรคพลังประชารัฐค่ะ
ก่อนที่จะมาอยู่พรรคพลังประชารัฐนะคะ ผึ้งก็คือทำโครงการของผึ้งนะคะ ก็คืออาสาพลังผึ้งนะคะ เป็นอาสาที่ผึ้งตั้งใจมากๆเลย แล้วก็เป็นตัวของผึ้งเองมากๆนะคะ ก็คือเรื่องเด็กสตรีแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ ที่ผึ้งอยากจะเข้าไปช่วยเหลือ
ทำขึ้นมาแล้วก็ใช้ตรงนี้ค่ะใช้ในนามพลังผึ้งที่ไม่เกี่ยวกับการเมืองเข้าไปช่วยเหลือกลุ่มกลุ่มเหล่านี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางเช่นกันนะคะในเมื่อเรามีความรู้ความสามารถเราสู้เอาตัวเองเนี่ยค่ะลงมาทำเลยสิ่งที่เราอยากจะให้ประเทศชาติดีขึ้นตรงนี้แหละค่ะที่ให้ผึ้งตัดสินใจเข้ามาทำการเมืองค่ะ
ที่พรรคพลังประชารัฐนะคะพึ่งได้ไปคุยก็ที่นี่นะคะได้ให้โอกาสและได้ให้ความเท่าเทียมกับตัวพึ่ง นอกจากจะดูดูคนนะคะให้โอกาสแล้วก็ดูที่ผลงานนะคะที่สำคัญก็คือก่อนที่จะมาอยู่พรรคพลังประชารัฐนะคะพึ่งได้ยินในหลายๆมุมในหลายๆด้านจากคนนอกนะคะว่าลุงป้อมลงมือแก้ไขปัญหาให้ประชาชน

คือพอเราไปดูอะไปดูที่บ้านหรือไปดูหรือฟังที่เขาพูดอะ
เขาบอกว่าดีมากเลยนะ เพราะว่ารู้ไหมว่าเขาเนี่ยได้ประโยชน์ตรงนี้มากๆเลย
ทุกๆเดือนเนี่ยเขาแบ่งเบาภาระเขามาก
ข้าวเอยน้ำปลายาสีฟันอะไรอย่างเงี้ย
เขามีผลกับชีวิตเขามากอย่างแค่สามร้อยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ยังช่วยเขาผ่อนแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้เยอะแยะแล้ว

นโยบายเนี่ยตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตของเขา
เราไม่เคยไปอยู่ตรงนั้นเราเราไม่รู้แต่พอเราไปสัมผัสเนี่ย
รู้สึกว่าเนี่ยแหละคือการลดความเหลื่อมล้ำอีกอย่างหนึ่ง
ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มีรายได้น้อยอะค่ะ
ค่ะจะได้มีไว้ใช้ไว้กินตลอด เนาะ คนแก่เจ็ด ร้อยพอ

ลุงป้อมนะคะอย่างที่เห็นว่าเป็นนักปฏิบัตินักลงมือทำ
ลุงป้อมเองนั้นมีความผสมผสานมีการก้าวข้ามความขัดแย้ง
การทำคุณงามความดีของท่าน การลงมือทำของท่านเนี่ย
ช่วยเหลือประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำที่ดินในฐานะรองนายกนะคะ
แก้ไขปัญหาต่างๆให้ประชาชน

ท่านเนี่ยถึงแม้อายุเยอะนะคะ
แต่ว่าสุขภาพร่างกายของท่านยังแข็งแรงสุดยอดเลย

เห็นท่านเดินบางทีหลายครั้งคือเดินไวกว่าเรามาก

แต่แบบท่านก็สู้มากท่านก็ลุยมากๆเลย

ก็เลือกมาดิถ้าเลือกได้ก็เป็น
อย่างผึ้งเนี้ยค่ะผึ้งก็เข้ามา
ถือว่าพรรคก็ให้โอกาส แล้วก็มองที่ความรู้ความสามารถ
บางทีเพิ่งบอกไปว่าที่เพิ่งไปเจอมาปัญหาแบบนี้นะ
พรรคก็เปิดรับแล้วก็ลองมาดูซิว่าเออเราจะทำได้จริงไหม
เราทำได้แล้วทำให้ประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้นไหม
หรือเรามีทางไหนที่แบบทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้อย่างเงี้ยค่ะ
พึ่งนำความจริงใจและความตั้งใจ
มีความมุ่งมั่นที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ
พึ่งคิดว่าตัวพึ่งก็มีความได้เปรียบตรงนี้ค่ะ
คนในพรรคเนี่ยก็มีความตั้งใจที่จะมาทำอะไรเพื่อประชาชน
ในบางครั้งอาจจะติดเรื่องนู้นเรื่องนี้อาจจะติดที่คนหรืออะไรเงี้ยค่ะ

พอเราแบบมีการลีนขึ้นไขมันส่วนเกินหรืออะไรอย่างเงี้ย
ที่อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นกับร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ทำให้เราคล่องตัวขึ้น แล้วก็เหมือนสุขภาพดีแล้วอะ

จะแยกทางจากพรรคพลังประชารัฐไปร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติ
ชัดเจนแล้วว่าลุงตู่ปีกล้าขาแข็ง
ย้ายจากพรรคลุงป้อมไปเปิดตัวพรรครวมไทยสร้างชาติ

ผมไม่ว่าเลยใครอยากไปไหนไป

พึ่งมองว่าเป็นประชาธิปไตยอะค่ะ
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องนะคะในมุมต่างๆ
เด็กรุ่นใหม่ก็ต้องพูดถึงพรรคพลังประชารัฐอยู่แล้ว
เพราะว่าพรรคพลังประชารัฐนั้นเป็นรัฐบาลใช่ไหมคะ
การขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ หรือสวัสดิการต่างๆ

เพราะฉะนั้นการที่น้องๆเขามาพูดถึงพรรคพลังประชารัฐ
พึ่งก็คิดว่าเป็นมุมที่ดีที่สะท้อนให้พรรคพลังประชารัฐ

เพราะพรรคเป็นประชาธิปไตยมากๆนะคะแล้วก็รับฟังปัญหาของน้องๆอยู่แล้ว

ใครอยากจะมายื่นยื่นเรื่องอะไร
หรืออยากให้พรรคขับเคลื่อนอะไรพรรคเปิดรับค่ะ
ถ้าในส่วนของพรรคพลังประชารัฐนะคะ ซึ่งเรามีนโยบายที่ครอบคลุมทุกเจน ทุกเพศ ทุกวัยนะคะ ส่วนในตัวของผึ้งนะคะ ผึ้งมีความตรงกลาง ทั้งมีความ
คนรุ่นใหม่แล้วก็อยู่ใกล้เคียงกับวัยผู้ใหญ่
เพราะฉะนั้นจะเข้าใจเจนวัยรุ่นนะคะ แล้วก็เจนผู้ใหญ่อะค่ะ

ที่ตั้งใจมาแก้ไขปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน